ชาวบ้านที่ยะโสธรเลยค่ะเขาก็รอน้ำ
เพราะว่าช่วงนี้น้ำแรงมันก็เลยทำให้น้ำดิบ
หรือว่าน้ำต้นทุนที่จะมาผลิตปลาปลาน้อยลง
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือชาวบ้านต้องใช้น้ำขุ่นแดงในการอุปโภคบริโภค
มันเดือดร้อนขนาดไหนคุณผู้ชมไปดูเองค่ะ

นี่นึกว่าชาเย็น เหมือนเหมือนชานมอะ
ดูค่ะคุณผู้ชมมันเป็นสีแบบน้ำตาลน้ำตาลแดงขุ่นแบบนี้

นี่นึกว่าน้ำทิ้งด้วยซ้ำไปใครจะไปกล้าใช้เนี่ย
แล้วก็ระบุข้อความว่าเพิ่งจ่ายค่าน้ำไปตอนเช้า
ประเทศไทยตรงไหนยังไม่พัฒนาเหมือนบ้านผมบ้าง
เว้ามากกับพิษกันย่อมน้ำประปายุค สองพัน
ว่าวมาก็ผิดกันคือพูดไปเดี๋ยวก็จะผิดใจกันซะเปล่า
นี่เหรอน้ำปลาปลายุคสองพันยี่สิบคุณผู้ชม
เห็นแบบนี้ผู้สื่อข่าวของเราไม่รอช้า
ลงพื้นที่ไปที่บ้านสุกเกษมตะบนโนนเปื่อยอำเภอกุฎชุมจังหวัดยะโสธร

ไปเจอชาวบ้านชาวบ้านก็บอกว่าบางวันนะ
น้ำปลาปลาก็จะมีสีแดงคุณ

เอามาดื่มเอามากินไม่ได้หรอกนะ
ก็ร้องเรียนร้องทุกข์กันมา
โดยนายภูมินันบุญกันชาวบ้านที่เดือดร้อนบอกว่า

วิธีการก็คือจะต้องไปซื้อน้ำสะอาดที่เขาขาย
น้ำถังถังละสิบบาทเอามาใช้อาบคุณผู้ชม
มันก็ต้องเสียตังค์มีภาระเพิ่มเติมขึ้นไง
แล้วเป็นแบบนี้มานานสองถึงสามปี
โดยที่ยังไม่มีการแก้ไขนะคะ
ทั้งที่ชาวบ้านบอกว่าได้บอกเรื่องนี้ไปยังผู้นำชุมชน
บอกไปยังคณะกรรมการหมู่บ้านแล้วหลายครั้ง
ทางคณะกรรมการหมู่บ้านผู้นำชุมชนก็บอกว่า
เดี๋ยวจะแก้ไขให้แต่ก็อาจจะแก้ไขแหละ

มันก็เลยยังคงมีปัญหาแบบนี้อยู่

ก็ไปพบกับผู้ใหญ่บ้านสุกเกษมนะคะ
ก็คือนายสงการอุ่นประชาค่ะ
ท่านผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าที่น้ำปลาปลามันมีสีขุนแดง
หรือมีตะกอนนั้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่า
ปริมาณน้ำดิบเหลือน้อย
ก็คือน้ำที่จะเอามาทำน้ำปลาปลาค่ะ
พอสูบน้ำขึ้นมาแล้วจะส่งไปผลิตต่อเนี่ย
คือมันขุ่นมันมีตะกอนอยู่แล้วน้ำต้นทุนไม่ดี

จะได้มีแหล่งกักเก็บน้ำให้มากขึ้นพอมีน้ำมากขึ้นนะคะการนำไปผลิตประปามันก็จะดีขึ้นลดความขุ่นลดความมีตะกอนเนี่ยได้นะแต่ว่าก็ต้องอาศัยฝนฟ้าด้วย
ช่วงนี้ฝนตกถ้าหากว่ามีแหล่งสำรองน้ำ

ก็ต้องเตือนกันเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไป
โอกาสเกิดแรงก็ยังมีอีกนะ ใช่ ใช่